วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ขอนแก่นนะฮะ

เพราะว่ามันมีคดีพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงอายุสี่สิบห้านะครับ
แต่งงานกับแม่ของเด็กมาสิบปีนะครับ
ตอนเนี้ยเด็กที่ถูกข่มขืนเนี่ยอายุสิบหก
เท่ากับว่าอยู่กับแม่ของเด็กและลูกเลี้ยงตั้งแต่น้องอายุหกขวบ

ผ่านมาสิบปีเนี่ยนะอายุสิบหกเนี่ย
ถูกพ่อเลี้ยงพาเข้าป่าละเมาะไปข่มขืน

คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

แม่ของเด็กบอกว่าอ่าเธอเนี่ยเลิกกับสามีเก่าอ่า
เด็กที่ถูกพ่อเลี้ยงข่มขืนเนี่ยเป็นลูกสาวแท้

อยู่กินกับนายคนนี้ มาสิบปี
แต่ก็มีลูกด้วยกันอีกคนหนึ่งนะครับเป็นลูกคนเล็ก
สิบโมงเมื่อวานนี้อ่าเมื่อวันที่สิบแปดธันวาคมนะครับ
ตัวของพ่อเลี้ยงหลอกให้ลูกสาวเนี่ย
คนซ้ายเนี่ยนะฮะชื่อว่าในขานอายุสี่สิบห้า
หลอกให้ลูกสาวที่เป็นลูกเลี้ยงนะครับ
ไปส่งที่โรงปุ๋ยหน่อยเพราะว่าทำงานก่อสร้างอยู่ที่นั่น
บอกว่าเดี๋ยวจะต้องให้ลูกเนี่ยเอารถจักรยานยนต์กลับบ้านไปก่อน

ลูกเลี้ยงเขาก็ไปด้วยก็ไม่ได้คิดอะไรนะ
ก็ให้ลูกสาวนั่งซ้อนท้ายตัวพ่อเลี้ยงก็ขี่ไป
ป่าอ้อยแล้วก็บ่อน้ำของหมู่บ้านยังไม่ถึงโรงงานที่พ่อเลี้ยงทำงานเลยนะครับ
จอดข้างทางที่เป็นป่าละเมาะติดกับบ่อน้ำใหญ่ประจำหมู่บ้าน
แล้วก็บอกว่าให้ลูกลงมาขี่แทนดีกว่านะครับ
จังหวะนั้นแหละจังหวะที่บอกว่าจะเปลี่ยนคนขี่เนี่ย
อ้อมไปข้างหลังลูกเลี้ยงแล้วล็อกคอใช้มือปิดปาก
กระชากพาเข้าป่าลึกร้อยเมตรบังคับข่มขืน
ลูกเลี้ยงไม่ยอมนะฮะแต่นายคนนี้ขู่ว่าจะยิงทิ้งในป่า นะ
แต่ว่าสบโอกาสฮะลูกเลี้ยงดิ้นหลุดนะดิ้นหลุดได้นะครับ
ก็วิ่งหนีออกมาในสภาพสวมเสื้อตัวเดียวนะครับ
วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้พากลับบ้าน
ส่วนตัวพ่อเลี้ยงขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
แม่บอกว่าตอนนี้หวาดกลัวมากคิดไปต่างนานาคิดหมด
เพราะว่าเท่ากับว่าพ่อเลี้ยงคนนี้เนี่ยหรือว่าสามีใหม่ของเธอเนี่ย
คืออยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่แล้วยังไงจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แต่ยังจับไม่ได้กลัวว่าจะย้อนกลับมาแล้วที่บ้านก็ยังมีลูกสาวอายุเจ็ดขวบที่เกิดด้วยกันอยู่
กลัวจะย้อนกลับมาเพราะว่าคงจะไม่หนีไปไหนไกลเพราะไม่มีใครให้ที่พักแน่
แล้วเมื่อเช้ามืดวันนี้นะ หมูทอดกับข้าวเหนียวที่บ้านหายไปเกือบหมด
แสดงว่านายคนนี้ที่หัวซุกหัวซุน หนีอยู่อะ ยังอยู่แถวนี้หิวไม่มีน้ำไม่มีข้าวกินมาเอาหมูทอดกับข้าวเหนียวที่บ้านขโมยไปหมดเลยนะฮะ ยังอยู่แถวนั้นอืมค่ะอย่าขัดขืนอะไรอย่างนี้แหละเขาก็บอกให้อย่าบอกแม่ถ้าบอกจะฆ่ามึงฆ่าแม่มึงอะไรอย่างเงี้ยแหละเนาะที่ตามที่ลูกบอกเนาะก็กังวลค่ะ ก็อยากให้ตำรวจจับได้เร็วๆก็อยากให้เขามามอบตัวซะเขามาทำกับลูก
ก็มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับตอนที่เด็กหญิงผู้เสียหายวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือนะ
บ้านเขามีกล้องวงจรปิดด้วยเขาบอกว่า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสิบแปดธันวาคม
เด็กเนี่ย เดินมานะครับ ขอความช่วยเหลือเขาเห็นว่าเด็กก็สวมแต่เสื้อ
ก็รีบหาผ้าห่มเอามาคลุมให้นะครับแล้วก็พาไป แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ นี่ฮะ
ตอนที่ช่วยเอาผ้าไปคลุมให้เด็กนะครับเด็กบอกเลยว่าช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
หนูถูกพ่อข่มขืนนี่ครับแล้วก็พาเด็กขึ้นซ้อนท้ายจักรยานยนต์ไปที่บ้านของเด็ก
แล้วบอกว่าโอ้โหไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะถูกพ่อเลี้ยงที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กด้วยซ้ำ

มาเองเลยมาผู้เดียวเดี๋ยวนี้มาผู้เดียวก็เปิดประตูเขามา
ก็สิตกใจร้องไห้มากก็พอดีครับพอออกมาจากในบ้าน
ออกมาในบ้านก็จอดปั๊บบอกว่าไปพาไปส่งแนวสั่นก็เหลียวเบิ่งเอ้าเด็กน้อยบ้านนี้ตัว
ก็เฝ้าไปส่งเพราะว่าเขาจะไปเขาต้องกวงขึ้นบ้านไหมวันนี้ก็
หาพาผู้อื่นไปเพื่ออนาจารย์โดยใช้อุบายหลอกลวงและข่มขืนตอนนี้กำลังติดตามตัวอยู่นะครับ ถึงขั้นใช้โดรนบินดูเลยฮะตามป่าตามจุดต่างๆในพื้นที่ว่าจะไปซ่อนตัวอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็แจกจ่ายภาพใบหน้าของคนร้ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่หมดแล้วนะครับตั้งรางวัลนำจับเอาไว้ ห้าพัน บาท
ค่ะ อืม อ่ายังเชื่อว่ายังหลบอยู่แถวนั้นนั่นแหละ คงไปไหนไม่ไกลนี่เมื่อเช้ามืดวันนี้ไปขโมยข้าวเหนียวหมูทอดที่บ้านของ ภรรยาตัวเองนี่แหละ ใช่ แถวนั้นอยู่เลย ค่ะ